สถานการณ์โควิดสิบเก้าวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย สองพัน นะฮะ ค่ะ
เสียชีวิตสามสิบเอ็ดแต่สิ่งที่น่าห่วงในขณะนี้
ก็คือเรื่องของชุมชนคลองเตยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นี่เป็นคลัสเตอร์ชุมชนคลองเตยนะครับชุมชนนี้มีคนอยู่อาศัยกันเนี่ย
เกือบแสนนะฮะ ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสามร้อยสี่คน ใช่ค่ะ
ผลประชุมออกมาในการแก้ปัญหาคลัสเตอร์คลองเตยโควิดสิบเก้าตรงนี้เนี่ย
เราจะใช้วิธีแบบไหนอย่างไรนะครับ

คุณเขมสอนคุณภาคภูมิครับ ครับ
ท่านผู้ว่าครับที่ประชุมหารือกันเนี่ยตกลงคลัสเตอร์คลองเตย
เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับท่าน
คือวันนี้นะฮะพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านก็ท่านก็เรียกประชุมทุกคนที่เกี่ยวข้องทุกคนเลยนะครับ
ว่าในการระบาดเยอะอย่างนี้เนี่ยแล้วมันเป็นชุมชนหนาแน่น
ซึ่งแออัดเนี่ยจะแก้ไขอย่างไรท่านก็ให้นโยบายมา
คือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับทางกรุงเทพมหานครเนี่ย
ปกติแล้วก็สวอปมาทุกวันแล้วที่ผ่านมา
กว่าคนเนี่ยช่วงแค่แค่
เมษาเท่านั้นเองนะครับวันนี้ก็ไปสวอป
สวอปบ่ายแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะ
เร่งระดมสวอปไปคือคืออย่างนี้นะ
เราคิดว่าเราจะสวอปตั้งแต่

วันที่สิบเก้ายี่สิบเนี่ยจะประมาณสัก
สองหมื่นรายวันหนึ่งก็ประมาณสักพัน
ครับ ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เราจะฉีดวัคซีน
วัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน
ที่สองจุดนะฮะจุดที่

โรงเรียนวัดคลองตันแล้วก็
วัดคลองเตยใช่ไหมท่าน
วัดคลองเตยขออภัยครับวัดวัดคลองเตยแล้วก็
แล้วก็โลตัส โลตัสพระรามสี่
ใช่ครับสองจุดนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้จะ
จุดนี้จะฉีดช่วงบ่ายนะฉีดช่วงบ่ายก็จะได้ประมาณสักพันเดียว
เพราะว่าเราเตรียมการวันนี้
แล้วหลังจากวันที่ห้าไปแล้วเนี่ยวันหนึ่งจะฉีดถึง

เห็นว่าพรุ่งนี้ท่านผู้ว่ากรทมจะลงพื้นที่ไปเองเลยใช่ไหมคะ

ในเรื่องของการฉีดวัคซีนได้มีการจัดสรรเอาไว้ยังไง
สำหรับในส่วนของคลองเตยเนี่ยค่ะจำนวนเท่าไหร่อย่างไรบ้างคะ
คือทางท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งไปที่กระทรวงสาธารณสุขว่า
ให้ให้กรุงเทพมหานครมาห้าหมื่น ห้าหมื่นโดสฮะ
ห้าหมื่นโดสก็ก็จะฉีดระดมฉีดไปเลยเนี่ยครับ
ระดมฉีดเลย ถ้าคนคนติดเราก็จะเอาคัดไปส่งโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ย ครับ ท่านท่านผู้ว่าครับ ครับ
คือจุดเริ่มต้นของคลัสเตอร์คลองเตยเนี่ย
ก็ผู้ที่อยู่ในชุมชนคนหนึ่งเขาทำงานสถานบันเทิงที่ทองหล่อ

เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าการแก้ปัญหาตอนนี้ของเราก็คือหนึ่ง
ก็คือตรวจเชิงลุกตรวจคัดกรองเชิงลุกจะไปตรวจทุกวัน
ใช่ครับคือคือเราทำมาหลายวันแล้วครับ
สองคือเอาวัคซีนโควิดสิบเก้าไปฉีดให้เลย
ใช่ใช่ฮะ ค่ะ ไม่ต้อง
ไม่ต้องปิดพื้นที่ไม่ต้องล็อกดาวน์คลองเตยห้ามเข้าห้ามออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คงไม่ต้องครับเพราะว่ามันมันต่างกันกับที่สมุทรสาคร
เพราะสมุทรสาครมันเป็นแรงงานต่างด้าวคือเขาอยู่เป็นชุมชน
คลองเตยเนี่ยคนเฉพาะในทะเบียนเนี่ยเกือบเกือบแสนละ
เราเลยปิดแล้วเขาจะทำกินอะไรกันยังไงแล้วมันชุมชนแออัดแล้ว
คือเราก็พยายามสร้างความเข้าใจเขาว่าเราจะไปฉีดวัคซีนให้ด้วย
เราจะฉีดให้หมดนะฮะประมาณอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างน้อย ห้าหมื่น คน
จัดสรรเรื่องของการฉีดวัคซีน ห้าหมื่น โดสยังไงคะ
หมายถึงว่าวันละเท่าไหร่อย่างไรใครที่อยู่ในพื้นที่คลองเตย
จะสามารถเข้ามาฉีดวัคซีนได้บ้าง
คือได้ทุกคนเลยอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย
เกิน สิบแปดปีขึ้นไปเราคิดว่า ค่ะ
ผู้จากกลุ่มสุ่มเสี่ยงจากการสอบสวนโรคเนี่ยก็ก่อน
แต่ว่าเอาจริงคือเราจะฉีดให้อย่างน้อยห้าหมื่นคนเพราะ
เพราะในคลองเตยอายุสิบแปดปีขึ้นไป
อย่างน้อยเราจะฉีดได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย สามพัน คน
แต่ท่านผู้ว่าระหว่างทางนี้ระหว่างการตรวจคัดกรองเชิงลุก
หรือว่าเอาวัคซีนไปฉีดก็แล้วแต่เนี่ย
มันก็ต้องใช้เวลากว่าจะเสร็จกันก็น่าจะสักพฤษภาคม
ระหว่างเนี้ยเราจะ อ๋อยี่สิบนี้นะฮะ ประมาณ สักวันที่ยี่สิบจะหมดฮะ
อันนี้คือในคลองเตยเนี่ยพิเศษก็คือในช่วงนี้ก็คือฉีดให้ก่อนเลย แต่แต่แต่ระหว่างนี้จะทำยังไงฮะ

เราเราก็จะดูจากผู้ที่ผู้ที่ไปเกี่ยวพันธุ์เราจะ
การสอบสวนโรคสมมุติว่านายแดงไปเที่ยวมาแล้วติดโควิด
แล้วก็สอบสวนว่าในแรงไปไหนมาวันไหนยังไง
ไปเกี่ยวข้องไงมีญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอาลูกหลานติดยังไง

ค่ะพอบอกว่าจะฉีดวัคซีนให้แบบนี้ค่ะ
เกรงว่าจะแห่กันมาวันหนึ่งแบบเยอะแยะอย่างนี้
ท่านผู้ว่าจะจะบริหารจัดการตรงนี้ยังไงดีคะ

คือมันมันสองจุดไงฮะเราต้องเว้นระยะห่างให้ได้ด้วย

ว่าสมมุติว่าไปแจกที่โรงเรียนวัดคลองเตยเท่าไหร่
ท่านผู้ว่ามีอะไรอยากฝากบอกถึงชาวชุมชนคลองเตย

ว่าตอนนี้เราควรจะทำยังไงดีปฏิบัติตัวอะไรยังไงดี
คือก็อยากจะฝากพิธีกรทั้งสองท่านไปถึงพี่น้องประชาชน
ที่ได้รับฟังรับชมอยู่เนี่ยนะครับว่าขอให้รักษา
มาตรการที่ภาครัฐได้ออกไปอย่างเช่นเว้นระยะห่าง
ล้างมือบ่อยต่างอะไรพวกนี้

ท่านนายกรมนตรีท่านก็เป็นห่วงมากเลย
แล้วการที่เราจะกลัวความหนาแน่น

จุด ป้องกันความหนาแน่นนะ ค่ะ

ชาวชุมชนคลองเตยที่จะไปฉีดวัคซีนยังไงดีคะ

ต้องมีบัตรประชาชนติดตัวไป
หรือจะต้องยัง ไงบ้าง ครับเลขสิบสามหลักไปด้วยฮะ
คือต้องนำบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ

แต่ว่าคนที่อื่นอย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ฉีดให้

คลัสเตอร์ตรงนี้มันรุนแรง

อันนี้คือวัคซีนตัวไหนที่จะฉีดให้กับชาวชุมชนคลองเตย
ข้อห้ามว่าคนที่มีอะไร

คือคือวัคซีนตัวนี้ก็จะฉีด

ซีโนแวคอายุ สิบแปด ถึง
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดคนคน

ตีว่าหกสิบแล้วกันง่ายหกสิบแล้วก็พอ

เราก็จะให้ฉีดเอสตราเซเนกาเราแยกเลยฮะแยกให้เลย

คนไทยทั้งประเทศได้ยินได้ฟังข่าวก็เป็นห่วง
ตรงนี้เราเราจะเอาอยู่ไหมเราจะคุมสถานการณ์

ผมคิดว่าน่าจะต้องเอาอยู่นะครับเพราะว่าโอ้ท่านนายกเนี่ยท่านก็เครียดมากเลย
ท่านก็ห่วงพี่น้องประชาชน วันนี้ก็เรียกระดมกระทรวงสาธารณสุขอะไรต่ออะไร
มาคุยกันทั้งหมดแล้วแล้วก็ผมอยากจะฝาก คุณภาคภูมิคุณเขมสอนไปด้วยว่า
สมมุติว่าพรุ่งนี้นะฮะสวอปแล้ว มันจะรู้ผลมายี่สิบสี่ชั่วโมงมาลืน
ถ้ามีผลบวกผลบวกคือเป็นแล้วเนี่ยเราก็จะแยกว่าถ้าสีเขียวไปที่ไหน
เป็นแห่งแรกเลยนะฮะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนี่แหละ
ยังยัง เปิดเตียงสนามพรุ่งนี้อีกสี่สี่ สี่สี่อาคาร ครับ ค่ะ
อย่างคลองเตยต้องทำโรงพยาบาลสนามพิเศษไหมฮะ ไม่ต้องฮะ
เดี๋ยวเอาไปเข้าเอ่อ
จากเทศกิจของเราแล้วก็ศูนย์เอราวันของเรา
แล้วก็จะมีจากของกองทัพด้วยของทหารด้วยมาช่วยเรา ค่ะท่านผู้ว่าค่ะคือ
ขออนุญาตอย่างนี้คือนอกเหนือจากพื้นที่ในชุมชนคลองเตย

สบคก็แถลงบอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวัน
ค่ะ คนกรุงเทพซะค่อนข้างเยอะ
ถึงขั้นที่บอกว่าถ้าสามารถควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่
ในส่วนของกรุงเทพได้ช่วยได้ทั้งประเทศเลย
แบบนี้เนี่ยทางค่ะเราจะยังไงที่มันแบบมากขึ้นได้บ้างไหมคะ
เราทำมาสามครั้งนะเราติดไปหกสิบเก้าคน
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยบ่อนไก่ด้วยนะที่บ่อนไก่ที่ตรงข้ามมาคลองเตย
ค่ะ ที่เราทำทุกจุดนะฮะวันนี้ก็
มี plan ไว้ทุกวันนะวันหนึ่งสามสี่จุดสามสี่จุด แต่ว่าเราจะ
ระดมที่คลองเตยเยอะหน่อยวันหนึ่งจะต้อง
สวอปให้ได้เกินกว่า หนึ่งพัน ขึ้นไป
ครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ที่ชุมชน
หรือว่าในคลัสเตอร์ที่เป็นปัญหาขึ้นมาเราก็
ไปตรวจเชิงลุกแล้วก็อย่างคลองเตยก็เอาวัคซีนไปฉีดให้
โรงพยาบาลสนามมีแล้วเตียงโรงพยาบาลที่หนักจริง
กรทมมีพอที่จะดูแลให้ตรงนี้ใช่ไหมฮะประมาณอย่างนี้

ถ้ามีอะไรให้ไทยรัฐนิวโชว์ให้ไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลาง

ท่านที่อยู่ที่คลองเตยนะครับพรุ่งนี้ท่านไปฉีดวัคซีน

เอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดระเบียบ
หรือว่าอาจจะดูว่าฉีดได้กี่คนในช่วงเวลาไหนอะไรยังไงบ้าง
จะมีการแจกบัตรคิวนะคะโรงเรียนวัดคลองเตยกับโลตัสพระรามสี่นะคะ
อันนี้คือวัคซีนนะฮะส่วนตรวจคัดกรองเชิงรุก
เนี่ยเดี๋ยวคงมีเจ้าหน้าที่ไปหาท่านที่ชุมชนในแต่ละชุมชนของคลองเตยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงในส่วนของชุมชนคลองเตย
อย่าเพิ่งไปนะคะให้ในพื้นที่เสี่ยงจุดนั้นได้มีการฉีดวัคซีนกันก่อนนะคะ
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการแถลงรายวันจากทางสบคค่ะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้มีมาตรการเชิงรุกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ชุมชนคลองเตยครับสามสิบเก้าชุมชนอืมตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ได้นำผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเข้าสู่ระบบการรักษาแล้ว
ยืนยันว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตอนนี้ยืนยันว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่รุนแรงในสามชุมชนเนี่ยค่ะผู้นำชุมชนก็ทำงานหนักเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะแจ้งรายชื่อคัดแยกคนในชุมชน
แล้วกรมควบคุมโรคจัดหาวัคซีนไปฉีดให้กับในชุมชน
เหมือนที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครบอกไปเมื่อสักครู่นี้
คือจะเชิงลุกไปในพื้นที่ชุมชนแล้วก็จะกระจายวัคซีนไปในแต่ละจุดแบบนี้นะคะ
ตลาดท่าเรือคลองเตยมีประชากร ห้าพัน คนพบเชื้อ เจ็ด คน
คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถัดไปนะคะ ชุมชนพัฒนาใหม่ค่ะ
อยู่ตรงจุดนี้นะคะ มีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คน พบเชื้อ เจ็ดสิบแปด คน ครับ
คิดเป็น ห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช่ค่ะ ชุมชนนี้เจ็ดสิบแปดคนแล้วนะฮะที่เจอ
ชุมชนวัดคลองเตยในสองมีประชากร สองพันยี่สิบแปด คน พบเชื้อ สิบสี่ คนค่ะ ครับ
ชุมชนร่มเกล้าสองมีประชากร สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน พบเชื้อ สอง คนนะคะ
ชุมชนแฟลต สิบเอ็ดถึงสิบแปด มีประชากร สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน พบเชื้อ สอง คน
ชุมชนแฟลต หนึ่งถึงสิบ ค่ะ ประชากร หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ คน พบเชื้อ หก คนนะคะ
ชุมชนแฟลต สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ประชากร สองพันห้าสิบ คน พบเชื้อ สอง คนนะคะ
ชุมชนล็อกหนึ่งสองสามชุมชนร่มใจภัย
รินแดงมีประชากร แปดพันสามร้อยยี่สิบห้า คนพบเชื้อ แปด คน
ส่วนล็อกสี่ห้าหกจะมีประชากร หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คนติดเชื้อสองคนนะคะ

เยอะหน่อยมีประชากร เก้าพันหกร้อยแปดสิบห้า คนพบเชื้อ สามสิบเจ็ด คนนะคะ
ชุมชนหมู่บ้านมั่นคงประชากรสองร้อยเจ็ดสิบแปดคนพบเชื้อสามคนค่ะชุม
ชนริมคลองวัดสะพานมีประชากร หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน พบเชื้อ สิบ
เจ็ดคนนะคะเราแยกให้ดูชัด
แบบนี้เลยนี่ค่ะคลัสเตอร์
ชุมชนคลองเตยนะคะ คุณผู้
คุณผู้ชมคะในเพจของโฆษกกรทมค่ะ

ชุมชนคลองเตยเนี่ยค่ะอย่างที่เรา

ข้างเร็วอันนี้คือต้นเหตุนะคะ

ติดกันมากปัญหาคือการระบายอากาศไม่ค่อย
ดีดังนั้นการกระจายเชื้อของโควิดสิบเก้า
มันสามารถกระจายได้ค่อนข้างเร็ว

โศกอะนะคะดังนั้นเนี่ยก็มีการลงพื้น
ที่ไปนะคะหลักหลักเชิง

ชุมชนหมู่บ้านพัฒนาเจ็ดสิบไร่

ชุมชนริมคลองวัดสะพานในนะคะ
ก็ได้มีการตรวจในเชิงรุก
ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก คนติดเชื้อ
เก้าสิบเก้าคนอันนี้คือแค่

นะคะดังนั้นตอนนี้ปัญหาคือ ส่วน
ใหญ่อะค่ะการติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ชิดโดยเฉพาะคนในครอบครัวคนในครอบ
ครัวบางคนแน่นอนยังต้องออกไปทำงานอยู่
พอออกไปทำงานรับเชื้อมากลับมาในบ้าน

อันนี้คือสาเหตุหลักสำหรับการแพร่ระบาดในช่วงนี้
ชุมชนคลองเตยมีบ้าน เจ็ดหมื่นห้าพัน หลังค่ะ ครับ
ก็จะต้องเชิงลุกให้ทั่วถึงในพื้นที่ตรงนี้
ทีนี้ค่ะก็จะต้องทำงานร่วมกัน
ในส่วนของผู้นำชุมชนด้วยนะคะ
ก็จะพาคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงไปตรวจหาเชื้อด้วยนะคะ
และอย่างที่เมื่อสักครู่ผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครได้บอกไป
ว่าจะมีการตรวจเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง
สวอปหาเชื้อค่ะมีทุกวัน

แล้วก็จะมีการฉีดวัคซีนโคต้าในส่วนของชุมชนคลองเตย

ก็คือจะมีการจัดสรรปันส่วนในส่วนของ ห้าหมื่น โดสนะคะ

ก็ต้องช่วยกันต่อไปนะครับ
มีคลัสเตอร์เพิ่มเติมอีกหลายจุดนะฮะ

เดี๋ยวคงมีเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการ

ในการไล่ตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับ
แต่ที่คลองเตยวันนี้เนี่ย
มีผู้ชายอายุห้าสิบแปดปีคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในบ้าน

ในการที่จะเข้าไปนำศพออกมานะครับ

แขวงและเขตคลองเตยนะครับ
เป็นบ้านพักอาศัยในชุมชนที่ปลูกติดกันหลายหลังนะครับ

เจอศพชายอายุห้าสิบแปดปีเสียชีวิตอยู่
คือตามร่างกายไม่มีบาดแผล

ไม่มีประวัติการรักษาโรคด้วย
การเสียชีวิตณขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้รับศพไปแล้ว

จากการแถลงของสบคนะคะ

พื้นที่กรุงเทพหานครก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
ก็จะต้องดูในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ได้แบบ

อย่างที่ได้ถามผู้ว่ากอทมไปเมื่อสักครู่ล่ะค่ะ
สบคเขาก็บอกมาตลอดอยู่แล้วว่า
ถ้าสามารถควบคุมในกรุงเทพได้เนี่ย
มันสามารถควบคุมจำนวนของผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้
ตัวเลขภาพรวมของทั้งประเทศก็คือจะลดลงนะคะ
คือจากการติดเชื้อสะสมทั่วประเทศเนี่ยค่ะ

แบ่งเป็นกรุงเทพเนี่ยนะคะ

ปัจจัยเสี่ยงก็คือสถานบันเทิง

ก็จะมีตลาดชุมชนขนส่ง หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
สัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้

ปัจจัยเสี่ยงอื่น หกพันแปดร้อยแปดสิบหก รายค่ะ ครับ

ว่า สิบ เขตที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมสูงที่สุด

ห้วยขวางดินแดงบางเขนวัฒนาจตุจักร
ลาดพร้าววังทองหลางบางกะปิสวนหลวงภาษีเจริญนะคะครับ
ห้วยขวางนี่ก็สามร้อยเก้าสิบสองนะขณะนี้นะฮะ

ท่านผู้ชมครับตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่วันนี้เนี่ย
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไปสามสิบเอ็ดศพนะครับถ้าดูตัวเลขภาพรวมณขณะนี้นะครับท่านผู้ชม
รายนะครับแต่เราก็มีผู้ที่รักษาหายแล้วนะฮะรักษาหายแล้ว
เนี่ย สี่หมื่น เก้าร้อยแปดสิบสี่ รายนะครับที่รักษาหายแล้วนะครับนี่คือตัวเลขที่มี
การแถลงวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันนะครับ เรื่อง
เลขของการฉีดเข็มที่หนึ่ง ฉีดไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด รายสะสม
ราย เข็มที่สองเนี่ยได้รับการฉีดอีกเจ็ดร้อยสี่สิบสี่รายนะครับสะสม สามแสนแปดหมื่น
กว่าเข็มต้องฉีดคนละสองเข็มนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเรื่องของ
การติดเชื้อถ้าไปดูสถิตินี่นะฮะ จะพบว่า ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบห้า เมษายน
มาถึงสามพฤษภาคมตั้งแต่ระบาดระลอกนี้แล้วเรานับตั้งแต่ปลาย
เดือนยี่สิบห้าเมษายนมาเนี่ยตัวเลขสถิติต่างก็เป็นแบบนี้นะครับ
ผู้ติดเชื้อยังแตะหลักพันอยู่นะฮะ บางวันเนี่ยไปทะลุ สองพัน ก็มีผู้
เสียชีวิตวันนี้เยอะที่สุดสามสิบเอ็ดศพนะครับส่วนหมอพร้อมผมไปดูหมอ
พร้อมเนี่ย จองคิวกันเนี่ยณวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับช่วง
และผู้ที่มีโรคเสี่ยงเจ็ดโรค ค่ะ นะฮะเข้าไปจองกันได้เลยนะครับวันนี้
นะฮะคือระบบตอนนี้เขาไปเลือกได้หมดแล้วนะใช่ค่ะโรงพยาบาล
ใกล้บ้านโรงพยาบาลที่ประวัติรักษาโรงพยาบาลสนามก็ได้แล้ว
ท่านก็จองเลยท่านจะไปวันไหนกี่โมงอะไรยังไงเขาจะมี
เจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตรวจสอบดูแลอยู่เพราะว่า เวลาไปเนี่ยก็
ต้องมีขั้นตอนใช่ไหมฮะเขาก็ต้องมีมีระบบของการที่จะก่อนฉีด
กับหลังฉีดเพราะฉะนั้นก็ต้องจับคิวในกันไปในการไปฉีดกัน คุณผู้ชมคะมี